มาดูเรื่องราวของความประทับใจกันหน่อยละกัน
ให้คุณผู้ชมได้ยิ้มได้ในช่วงเที่ยงแบบนี้นะคะ

เขาบอกว่าเขาเห็นคุณลุงกับป้าคนนี้
แล้วท่าทางเหนื่อยแล้วคือไม่มีลูกค้าเรียกซื้อเลย
ก็เลยบอกเห็นใจบอกลุงกับป้าเข้ามาในร้านดีกว่า

ตอนแรกลุงกับป้าบอกอุ้ยไม่เอาไม่เอา
คิดว่าต้องจ่ายตังค์เพราะว่าวันหนึ่งขายแทบไม่ได้เลย

เขาเลยเนี่ยเจ้าของร้านบอกทานเลยลุง

จังหวัดประจวบคิริขันค่ะเขาโพสต์เรื่องราวเป็นภาพนี้แหละค่ะ
แล้วระบุข้อความแบบนี้ว่าลุงกับป้าขี่มอเตอร์ไซค์จากกุยบุรี
มาขายไอศครีมที่หัวหินระหว่างลุงขายไอศครีม
ป้าก็ขอนั่งพักข้างในร้านอากาศข้างนอกก็ร้อนมากนี่แหละค่ะ
ลุงบอกกับเจ้าของร้านว่าที่กุยบุรีลูกค้าน้อยไม่ค่อยมีคนจะซื้อไอติมกันเลย
ลุงเลยชวนป้าขี่มอเตอร์ไซค์มาที่หัวหิน
เจ้าของร้านเห็นแบบนี้เลยเชิญเข้ามาในร้าน
และบอกเลยว่าลุงลุงกับป้าอยากทานอะไรนะคีบตักได้เลย
ตอนแรกไม่ยอมนะคะบอกว่ากินไม่ไหวหรอกไม่มีตังค์
แต่เจ้าของร้านบอกให้ทานฟรีไม่คิดเงินค่ะ
โพสต์นี้มีคนถูกใจกดไลค์ไปกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ไลค์ด้วยนะคะ
แล้วก็มีคนแห่คอมเมนต์ชื่นชมน้ำใจของทางเจ้าของร้านด้วย
ทีนี้ทางด้านเจ้าของร้านค่ะคุณกุ๊กอายุสามสิบหกปีค่ะ
เล่าแบบนี้นะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ
ตอนที่เขาบอกว่าเขาไปซื้อไอศกรีมของลุงกับป้าพูดคุยแล้วก็เลยรู้ว่าลุงกับป้าเนี่ยมาไกลค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเมนูที่ทั้งสองคนทานที่ทางร้านเลือกเนี่ยนะคะ
ก็คือทานตั้งแต่คำละสิบถึงสามสิบบาทเองนะแล้วก็มีน้ำดื่ม
ลุงกับป้าไม่กล้าคีบเองด้วยทางร้านก็เลยต้องตักให้ค่ะ
แถมนะเขายังอวยพรให้ร้านบอกขายดีๆนะลูกอะและบอกด้วยว่าอิ่มมากๆเลย
นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวความประทับใจที่เกิดขึ้นในโซเชียลนั่นเองค่ะ